เคลียร์ข้อสงสัยที่บอกว่าเงินในบัญชีของน้องวันใหม่

คุณบอยปกรณ์ก็ออกมาอัปเดตถึงเรื่องนี้นะคะ
ว่าที่มีข่าวออกมาว่าเราฝากเงินให้น้องถึงสิบล้านนั่นน่ะ
คุณบอยบอกว่าไม่จริงไม่ถึงขนาดนั้น
คือก่อนหน้านี้มีงานที่วันใหม่เขาไปทำมา

เราก็เอาเงินใส่บัญชีให้เขาไว้เป็นเงินของเขาเอง

เขาสามารถทำงานมีเงินเป็นของเขาเองได้เขาหามาเอง
แล้วก็เก็บเป็นทุนการศึกษาส่วนตัวของเขาเอาไว้ด้วยนะคะ

ก็คงไม่รู้ว่ามันมีเงินเก็บของเขาเนี่ยมันมีอยู่เยอะขนาดไหน

ที่มีข่าวออกมาว่าเป็นป๊าฝากเงินให้น้อง
อยากจะบอกว่าเงินที่ฝากไปมาจากงานของน้อง
ส่วนเรื่องว่าสิบล้านนั่นไม่น่าจะใช่

อืมนะฮะก็ทราบกันด้วยนะ

นะครับก็ คือมีถามว่ามีเงินเก็บของน้องไหมมี ไปเมาส์กันไป

แต่ว่าก็เป็นเงินที่ทางครอบครัวของเขาเนี่ยช่วยกันทำมาหากิน
นะฮะแล้วตัวน้องเองก็เคยมีการถ่ายแบบถ่ายโฆษณาด้วย

ก็เป็นเงินส่วนหนึ่งที่เก็บเอาไว้ใช้ในอนาคตนะครับ